สำหรับใครที่จะไปบ้านคนแปลกหน้า
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นพนักงานส่งของจะไปส่งของเนี่ย

บางแก้วนี่ถือว่าเป็นหมาพันธุ์ที่ดุไหม

แต่ว่าบางแก้วตัวนี้มันเหมือนไม่ดุ

คุณผู้ชมเห็นไหมคะ เนี่ยดูสิ
ดีใจเลย เกาคางแล้ว โอ้โห

พี่พนักงานส่งของเป็นอย่างดีเหมือนรู้จักกันมานาน
เจ้าของเขายืนยันว่าเป็นบางแก้วจริงคุณชนะ
เนี่ยชื่อเจ้ามะขามอายุเก้าเดือนเท่านั้นเองกำลังเล่นหยอกล้อสนุกสนานสนิทสนมกับพนักงานส่งของเลยนะ
เจ้ามะขามเนี่ยนะคะคุณจุธามาศเลี้ยงมานานแล้วตั้งแต่ช่วงมันอายุสองเดือน
แล้วจะบอกว่าย้อนไปนะคะเมื่อตอนที่มันอายุสองเดือนเนี่ยเจ้ามะขามรู้จักกับพี่พนักงานคนนี้เป็นครั้งแรก
คือเขาเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ก็เลยคงจำได้หรือจำกลิ่นได้หรือยังไง
กลับมาอีกทีเนี่ยพี่เขาก็เลยมีความคุ้นเคยกับเจ้ามะขาม
มะขามเองก็เลยไว้วางใจเล่นกับพี่เขาอย่างคุ้นเคยเป็นกันเองทีเดียว ค่ะ
คุณจุธามาศบอกตอนแรกก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมมันถึงคุ้นเคยได้ขนาดนี้นะ
แต่ว่าพอได้มาดูนะได้ทำความรู้จักได้เห็นชีวิตของมันแล้วก็รู้ว่าเจ้ามะขามเนี่ย
มันเป็นหมาที่มีความเป็นกันเองอะรักทุกคนนะคะยิ่งถ้าเป็นรถขายไอติมนะ
เจ้ามะขามเนี่ยยิ่งรัก ยิ่งดีใจที่ได้เจอ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันสักนิดนึงแล้วกันลุงขายไอติมกับเจ้ามะขาม

นอนนอนโอ้ยนอนรักรักรัก

ดีใจอะไรเบอร์นั้น
เห็นไหม งิ้งงิ้งเลยมันจะอยากกินไอติมหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้โห มะขาม

ใครที่ชื่นชอบสุนัขนะอยากจะไปดูความน่ารักของเจ้ามะขามก็ไปดูได้ในเฟซบุ๊กนะ
มะขามนางงามบางแก้ว

ชื่อเพจเขา
ฉันเข้าไปส่องเรียบร้อยแล้ว เป็นไง
เขาแนะนำตัวสวัสดีค่ะพี่หนูมะขามเอง
ตอนนี้หลายคนตั้งคำถามว่ามะขามเป็นบางแก้วแท้หรือเปล่า

ตกลงว่าก๊อฟก๊อฟแบบเหมือน คือเหมือนแหละแต่ทำไมนิสัยไม่เหมือนก็ไม่รู้
แต่เอาจริงผมว่าคุณโชคดีนะได้บางแก้วที่น่ารักแบบนี้
ใช่ไหมมันไม่ดุมันไม่แบบว่าก้าวร้าวดีว่าน่าจะดีนะ